ส่วนเรื่องนี้ค่ะผู้ชายคนหนึ่งเพิ่งพ้นโทษคดียาเสพติดมา
ก็ตั้งวงกินเหล้ากับเพื่อนโอ้โหพอกินเหล้าได้ที่เมาได้ที่ทะเลาะกันสิคะ
คงจะพอเดาเรื่องได้ว่าเกิดอะไรขึ้นมีการ เรียกว่ายิงปืนนะคะมีปากเสียงทะเลาะกัน
แล้วก็โดนเพื่อนเนี่ยเอาปืนรัวยิงเสียชีวิตค่ะ
คนที่อยู่ในวงนั้นก็ถูกยิงบาดเจ็บไปด้วย
เพิ่งออกมาแท้ๆอย่างคุณนัทพงศ์ว่าเลยค่ะเมื่อคืนนี้เลยตอนตีสามนะคะ
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสพเมืองศรีสะเกดก็รับแจ้งเหตุยิงกันตายที่บ้านหลังหนึ่ง
ที่ตำบลย่าปล่องอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกดนะคะ
ตอนที่ไปเนี่ยกระป๋องเบียร์ก็ยังวางอยู่บนโต๊ะเต็มไปหมดเลยนะคะ
พบศพของนายประนดละนินฉายาตองวัดเรียบ
โอ้โหสภาพนี่ถูกยิงด้วยกระสุนปืนลูกโม่เข้าที่หน้าอกสี่นัด
มีรถพลิกอัพจอดอยู่ในที่เกิดเหตุด้วย
กระสุนปืนเนี่ยยิงเข้าที่ด้านข้างรถสองนัดนะคะ
สอบส่วนเบื้องต้นทราบว่าก่อนเกิดเหตุในบ้านหลังนี้
ก็มีกลุ่มวัยรุ่นตั้งวงดื่มเบียร์กันประมาณสิบคน
กินไปกินมากินมากินไปทะเลาะกันรุนแรง
นายเฉลิมชัยพารุ่งโรศหรือในโต้งอยู่ตรงนั้นด้วยแต่ไม่ได้ดื่ม
ก็ชักปืนสั้นกระหน่ำยิงใส่นายประนดผู้ตาย
ผู้ตายก็วิ่งหนีเอาชีวิตรอด
สุดท้ายไปล้มลงเสียชีวิตที่บ้านหลังนั้นนะคะ
แล้วก็มีกลุ่มเพื่อนผู้ตายได้รับบาดเจ็บอีกสองราย
ตอนนี้ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
นี่ยังมีรอยเลือดที่ รถเลยนะคะ
หลังจากชุดสืบสวนลงพื้นที่ติดตาม
แล้วก็กดดันผู้ก่อเหตุอย่างหนักเมื่อเช้านี้ปรากฏว่าขอเข้ามอบตัวแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะ ก้มหน้าอยู่นะคะมอบตัวกับตำรวจสพเมืองศรีสะเกด
ตอนนี้เขากำลังเร่งสอบสวนหาเหตุจูงใจนะคะก็ทราบว่าเคยอาจจะเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเพิ่งพ้นโทษจากเรือนจำในคดียาเสพติดมาได้ประมาณเจ็ดเดือน
ผู้สื่อข่าวเองพยายามถามนะแต่ในโต้งไม่ตอบขอไปให้การในชั้นศาลเท่านั้นค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะส่วนพรบอาวุธปืนต้องตรวจสอบก่อนว่าปืนมีทะเบียนหรือเปล่า
ถ้าไม่มีทะเบียนก็เจอข้อหาตามพรบออาวุธปืนเพิ่มอีกหนึ่งนะคะ
แล้วก็จะนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพฝากขังที่ศาลต่อไปค่ะ